กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศออกมาแล้วว่าประเทศไทยนะฮะ
เริ่มต้นฤดูหนาวปี สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับค่ะ อืม
โดยปีนี้ประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูหนาวในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
นี่ต้องดูประกาศนี้นะครับ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
คือเมื่อไหร่คุณ พรุ่งนี้ วันนี้แปดแล้ว อุ้ยวันนี้ยี่สิบแปดแล้วนี่
พรุ่งนี้ ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับพรุ่งนี้ เป็นวันแรก ใช่ ค่ะ
แล้วก็จะสิ้นสุดประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ยอดดอยยอดภูเทือกเขาจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดภาพรวมโดยเฉลี่ยปีนี้จะมีอากาศหนาวเย็นกว่าปีที่แล้วนะครับ
แต่ว่าในช่วงเริ่มต้นฤดูบริเวณตอนบนของประเทศไทยจะมีฝนตกได้บ้างคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปบ้านเราอากาศมันอบอ้าวอยู่ใช่ไหม ใช่
พอลมหนาวแผ่มาจากจีนช่วงแรกของการเข้าสู่ฤดูหนาว
มีฝนตกแน่นอนนะครับ ส่วน ภาคใต้จะยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่น โอ้ดู สิ
โดยตอนบนบางแห่งของภาคใต้อาจจะสัมผัสอากาศเย็นได้ในบางวัน
เขาบอกว่ากรุงเทพมนครปีนี้คาดการณ์อุณหภูมิต่ำสุด
อยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส

แล้วก็จังหวัดที่มีโอกาสหนาวเย็นที่สุดในช่วงฤดูหนาวนี้เนี่ยนะคะ
จังหวัดค่ะ น่านเชียงรายสกลนครแล้วก็นครพนมนะคะ ครับ
จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ องศา
เดือนนะฮะสำหรับฤดูหนาวของบ้านเรา
เริ่มต้นในวันพรุ่งนี้แล้วตื่นเต้นไหมจ๊ะ?
ตื่นเต้นเดี๋ยวกลับบ้านไปไปซักเสื้อหนาว
ซักผ้าพันคอ เอาถุงมือมารอไว้หน่อย เดี๋ยว
หนาวจะแผ่ลงมาถึงกรุงเทพได้สักกี่วัน
น่ะสิคุณ ผู้ชมเดี๋ยวรอดูกันนะคะครับ